คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะถ้าใครได้ดูรายการในหลวงในความทรงจำ
ที่คุณจอมขวัญเหลาเพชรเป็นพิธีกรเนี่ยจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เขาวาดรูปในหลวงราชการที่ เก้า แต่ว่าใช้เทคนิคคือใช้เปลวไฟ
วาดลงบนไม้ที่หลายคนน่าจะเห็นเพราะว่าได้มาโชว์ในรายการด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้มาออกรายการเขาก็บอกตัวเองนะคะว่าเขาก็เดินทางไปตามที่ต่าง
เพื่อที่จะวาดรูปของในหลวงราชการที่เก้าอย่างต่อเนื่อง
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูชีวิตของผู้ชายคนนี้นะคะว่า
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้าที่หลั่งล้นลงมาบนชีวิตของเขาเนี่ย
มีอะไรบ้างทำให้เขาถึงได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีออกมาในลักษณะนี้
ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของเขาจากสารคดีข่าวเชิงภาพยนตร์สั้นเรื่องชีวิตพระราชทานค่ะ
ประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพ ใหญ่
พระบารมี เป็นที่เลือขานน้ำไกล
ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี

ตัวเองอายุยังน้อยอย่าไปคิดมากกับชีวิต

เชื่อพี่เถอะ นะ ฝันมิ่ง พักพิงยาม
ไทยมี ชาวไทยแลหมู ขอบคุณมากนะพี่ ที่พี่ไม่เอาผิดพวกผมอะ
ไม่เป็นไรน้องโชคดีนะดูแล
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยตำรวจว่ะ

ไม่เป็ดวิจัย
ปล่อยผมพี่ผมไม่ได้
ทำอะไรผิดพี่ปล่อยผม มีอะไรกัน เฮ้ย
มีเงินอะทุกอย่างก็จบละ แล้วจะหา

ว่าฉันขอร้อง
ฉันไม่ต้องการเงินด้วยวิธีแบบนี้

โถ่เอ้ย

คือ พวกผมไม่ได้มีเจตนาจะทำอะไรแบบ
ไม่เป็นไร พี่ให้อภัยเอง เพราะเองเป็นคนดี

อ่าผมขอโทษ
อยากช่วยมันจริง ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน แม่ ผมขอโทษแม่ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านด้วยกันเดี๋ยวเราจะกลับบ้านด้วยกันไม่เป็นไร ลูก ผม ไม่มี

เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
ต้องสู้ให้ได้ ต้องอยู่ให้ได้

เพื่อลูกอยู่ข้างในก็จะต้องกินใช่ไหม
เราก็จะต้องส่ง เพราะเขาจะอด ของในนั้น
เรากินไม่ได้ แต่นักโทษกินได้ ใช่ไหม
ฉันรู้แล้วพี่ ว่าใครอะที่จะช่วยเราออกมาจากที่นี่ได้เร็วๆ
ฉันเพิ่งไปถามมา
เขาบอกว่า คนที่ได้ออกไปเร็วๆอะ

พี่ เพอเจอร์ จดหม

ถ้าพี่ไม่เขียน เดี๋ยวผมเขียนเอง

เออ
ข้าได้ยินมา ว่าพระเทพอะท่านจะเสด็จมาเปิดห้องประชุมแถวๆชุมชนบ้านเราอะ
เองก็ลองเขียนดูสิ แล้วเองเขียนเสร็จเองก็ให้แม่
แล้วแม่เอาเผื่อเอาไปให้ท่าน เผื่อท่านจะส่งให้ถึงในหลวง
เขียนเป็นร้อยๆแผ่นกว่าจะแล้วก็เอามาเรียบเรียงกันให้เหลือสิบสี่แผ่น
ใช้เวลาเขียน นานเหมือนกันก็เป็นเดือน
เพราะว่ามันเป็นคำราชาศัพท์ให้น้องกับพี่ออกไปแล้วก็ไปช่วยแม่ทำมาหากิน
แล้วเรารับโทษแทนอยู่ในนี้แต่เราแสดงออก
ผมคิดว่าผมแสดงออกด้วยความจริงใจว่าถ้าท่านจะให้เป็นอย่างนั้นผมก็ยอมรับ
ก็ทำได้ทุกอย่างจะต้องเข้าทุนให้ได้ในวันนั้นน่ะนะ
ถอดรองเท้าก็ยอม เขาบอกให้ไปเปลี่ยน
กลับไปเปลี่ยนรองเท้ารองเท้าอย่างนี้เขาเฝ้าไว้ได้
เราก็ถอดถามว่าได้ไหม สักพักก็มี
รู้สึกว่าจะเป็นทหารหรือเปล่าไม่รู้เนอะ
มาเอาเราเข้าไปข้างใน เข้าไปเฝ้าพระเทพ
เวลาผ่านไปไม่นานครอบครัวเฉลิมบัวทิพย์ก็ได้รับข่าวดี
ข่าวที่เป็นดังน้ำชะโลมหัวใจของผู้เป็นแม่ที่แห้งผาก
เพราะสิ้นหวังให้กลับชุ่มชื้น
ขอทุนเก้าเข้าไปอะไรอย่างนี้โอ้ยดีใจซะ
ร้องไห้ พอสัก ได้อีก เป็นเดือนเดือนหลายเดือนนะ

นาทีแรกที่เห็นว่าลูกเราออกมาทั้งสองคน
ไปรับเลย ไปรับหน้าเรือนจำเลย

ดีใจในที่สุดในชีวิต
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สำหรับครอบครัวเฉลิมบัวทิพย์
ผู้เป็นแม่ได้ลูกชายกลับคืนสู่อ้อมอก

หลังจากที่สารสั่งจำคุก สิบเอ็ด ปี หก เดือน
เขาได้รับพระราชทานอภัยโทษ

หลังติดคุกไปเพียงหกปีเท่านั้น
และนี่คือสิ่งที่เขาทำตลอดมา
นักวาดภาพพ่อด้วยเทคนิคพิเศษจากเปลวไฟ